ไลน์ Official หน้าจอของเราทักกันมาเยอะแยะนะคะ
วันนี้เปิดเทอมก็เลยเป็นจารจรกับขายแซนวิชนะคะ

แต่หลายคนก็ส่งมาอยากเห็นคุณอ้ำนะคะ
น้องสองท่านน่ารักมากยังไม่มีแฟนด้วยค่ะ
ไม่เสียเวลาเราไปดูคุณหลุยสก๊อตคุณนุ่นละมิดาค่ะ
แวบนึงนะคะไปมาเกาะขอพรเรื่องความรัก
แถมเราก็ถามว่าจะแต่งงแต่งงานหรือเปล่า

ถ้าหลุยฝากไข่ให้มาฝากที่ฉันนะคะ

อ๋อเหรอฝากไข่เขาจะมีแพลนมีลูก
ก็เลยไปถามถ่ายว่าเขาเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
แล้วไปขอพรเนี่ยขอพรเรื่องความรักหรือเปล่านะคะ
ไปฟังคู่หวานเขาเปิดใจกันเลยค่ะ

ขนาดนั้นหรอกว่าขอเราต้องได้อะไรอย่างเงี้ย เรื่องความรักชีวิตคู่ล่ะคะมีแบบขอขอเผื่อๆไว้ไหม มันดีอยู่แล้วไม่ต้องขอหรอก แต่ว่า
มีคนเขาถามว่าเฮ้ยเคยเราสน
ใจไหมเคยปรึกษากับทางนู้นไหมหรือว่าหรืออยากอยากที่จะฝากไข่
ไหมอันนี้อุ๋ยก็บอกว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นข้อมูลที่ที่เรายังไม่เคยเสิร์ชกันเองหรือ

ขนาดนั้นอะแบบเราไม่ได้น้อยว่าเฮ้ยเราจะมีลูกไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกไม่ได้คาดหวังเลยไม่ค่อยคุยกันเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย ให้แข็งแรงนะ ถอยหลังเลยถอยหลัง เรื่องแบบนี้บางที หลังถอย
เป็นเรื่องของดวงรวยล้นฟ้าเราบางทีมันก็ไม่มาอะไรอย่างนี้มีโอก
ได้มีครอบครัวจริงๆก็ต้องลองกันอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยต้องดูอีกทีนึงว่าเรามีโอกาสไหนบ้าง ค่ะก็ยังเป็นคู่

นะคะ ไม่ได้ค่ะพี่แจ๊ค แซวเล่นค่ะ